เตรียมจะระเบิดศึกขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นเกมสำคัญนะครับ
ของเชียงรายยูไนเต็ดและชลบุรี เอฟ ซี ครับกับการคว้าแชมป์เพราะว่าทีมที่คว้าแชมป์เนี่ย
จะได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มครับ ก็แน่นอนนะครับ
ว่าการแถลงข่าวมีขึ้นแล้วครับที่อาคารราชพฤกษ์นะครับ
เมื่อวานนี้ครับเชียงรายเจอกับชนบุรีนะครับ
แข่งขันกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ
ความพร้อมของเกมนี้ครับฝั่งของเชียงรายยูเนเต็ดครับ
เอเมอร์สันเปเรร่าเฮดโค้ชของเชียงรายนั้นก็เปิดเผยนะครับว่า
นัดนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าทั้งสองทีมน่าจะมีความกดดันเท่ากันนะครับ
ว่าในงานแถลงข่าวทางโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
จะมีการพูดถึงเรื่องของความกดดันแล้วโยนมาที่เชียงรายครับ
ในส่วนนี้เนี่ยเขามองว่าเป็นศึกตัดสินเพราะว่า
จะเป็นเกมสำคัญที่ไม่มีใครพลาดแน่นอนเลยครับ
เกมนี้นะครับทีมก็จะขาดเอกฤทธปัญญานะครับที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้
แล้วก็น่าจะไม่มีสุริยาสิงหมุยด้วยนะครับที่เพิ่งจะหายบาดเจ็บกลับมาครับ

ขณะที่ทางฝั่งของชนบุรีนะครับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
ก็กล่าวแซวบิลโรซิมานะครับกองหน้าของเชียงรายว่าเป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งมากครับ
แล้วก็แซวด้วยนะครับว่าน่าจะจับไปตรวจโดปเหมือนกับที่ชาชาโคเอลโยเนี่ยโดนไปก่อนหน้านี้
อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของชนบุรีก็คือพื้นฐานฟุตบอลที่ดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็ต้องเพิ่มความดุดันมากขึ้นและเชื่อว่าอะไรก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ครับ
สำหรับเกมคู่นี้นะครับจะแข่งขันแบบไม่มีแฟนบอลเข้าชมตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ
เพื่อหาหนึ่งทีมเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้าไปเล่นในศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
จะแข่งขันกันเวลา สิบเก้านาฬิกาทั้งสองคู่นะครับ
ก็ทำให้เจ้าบ้านทั้งสองทีมในวันนี้เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าบุกไปเก็บชัยชนะในเกมเยือนมาแล้วนั่นเองครับ ส่วนเรื่องราวของการเลื่อนการแข่งขันนะครับจากส
โควิด สิบเก้า ครับ ก่อนหน้านี้การกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมอื่นๆ

ก็ได้ขอความร่วมมือสมาคมกีฬาในการ

ในรายการที่มีการรวมตัวกันของประชาชน

สูงขึ้นครับตรงนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็จึงมีความจำเป็นต้องเลื่อนการแข่งขันฟุตบอล

รอบคัดเลือกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี

ฟุตบอลอเมเจอร์ลีกรอบคัดเลือก

พร้อมทั้งจะมีการประกาศการแข่งขัน